คนที่เขาไม่ต้องพึ่งสองคนนี้เลยนะคะคุณป้าท่านหนึ่ง
แกบอกว่าลำบากมาทั้งชีวิตแล้วคราวนี้ได้สบายสักทีบ้านปลายชีวิตนะ
เพราะไปซื้อลอตเตอรี่มาห้าใบ สามในห้าถูกรางวัลที่หนึ่ง
โอ้โห ฟังอีกครั้งนะคะสามในห้าถูกรางวัลที่หนึ่ง

คือกระพริบตาแป๊บเดียวตื่นขึ้นมาเป็นเศรษฐีเลยค่ะ
คุณป้าท่านนี้ชื่อว่าคุณป้าวันนาหวังพลนะคะอายุห้าสิบสองปี
โอ้โหคุณป้าแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ป้าอยู่ที่บ้านเลขที่ หกสิบเจ็ดทับสาม หมู่ที่แปดตำบลโคกตูม
อำเภอเมืองลบบุรีนี่ย่าเต็มบ้าน

ห่มร้องไห้กันเลยทีเดียวแต่เป็นน้ำตาแห่งความสุขนะคะ
นักข่าวของเราเองก็ไปแสดงความยินดีกับป้าวันนานด้วยนะคะ
วันนาแกบอกว่าฉันลำบากมาทั้งชีวิตแล้ว

มีอาชีพรับจ้างเผาถ่านรับจ้างทั่วไปแบบนี้ค่ะ
ใครให้ทำอะไรก็ทำหมดขายของเล็กน้อย
เป็นร้านขายของชำเล็กด้านหลังค่ะ
วันนาจ๋าสิบแปดล้านหลังจากนี้ป้าจะเอาไปทำอะไรบ้าง
บอกเดี๋ยวอย่าเพิ่งฉันได้เลขมาจากไหนรู้ไหม
ป้าบอกว่าความฝันฝันว่าอยากครั้งหนึ่งในชีวิต
อยากจะลองถูกรางวัลที่หนึ่งดูไม่ได้เอาเลขมาจากไหนเลย
มีคนมาขายลอตเตอรี่เนี่ยแกก็เลยซื้อไว้แค่นั้นเอง
ถูกรางวัลที่หนึ่งสามใบค่ะ
หลังจากนี้ก็จะเอาเงิน สิบแปด ล้านไปฝากธนาคาร

แบ่งให้ลูกใช้หนี้ปลูกบ้านใหม่ทำบุญ
เพื่อความเป็นสิริมงคลกับครอบครัวนะจ๊ะ
ยินดีด้วยนะจ๊ะป้าวันนาอีกครั้งหนึ่งนี่นี่นี่นี่โอ้ยกอดกันแบบนี้
มาคุณผู้ชมต่อเนื่องเลยนะคะที่ตำบลดอนตะนินอำเภอบัวใหญ่
จังหวัดนครราชศรีมาเมื่อสักครู่ป้าคราวนี้ลุงค่ะ
ลุงวัยหกสิบสี่ปีนะคะชื่อว่าลุงธรรมา
ถูกรางวัลที่หนึ่งกี่ใบอะสองใบสิบสองล้านนี่
ญาติเอ่ยเพื่อนเอ่ย มากันยกหมู่บ้านเลยค่ะ ลุงฝันลุงเอาเลขมาจากไหนคะ เพียบเลย
ลุงบอกว่าฝันฝันว่าพาหลานไปจับปลาทีนี้กลับมา
เอ๊ะทำไมความฝันมันยังติดอยู่ในความรู้สึกวนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่ตลอดเวลา
ลองซะหน่อยฝันจับปลามือมีห้านิ้วเอาไปจับปลาปลาแปด
ก็เลยไปซื้อห้าแปดแค่นี้เองง่ายมากเลยค่ะเลยไปซื้อเลขห้าแปด
ปรากฏว่าคือตอนแรกจะเอาใบเดียวมีคนมาสากขายให้อยากจะเอาใบเดียว
แม่ค้าลอตเตอรี่บอกเฮ้ยไหนจะรวยแล้วเอาไปเลยสองใบพูดดีสรุปถูก
แม่ค้าก็บอกกับผมอย่างนี้เหมือนกันเอาไปเลยพี่นี่โอ้โหทั้งชุดสามฉบับเอาไปเลย
สรุปว่า คนละอารมณ์กับพี่เขา เออ เงียบกริบเลยนะ ค่ะนะคะลุงบอกว่าดีใจสุดๆเลยนะคะ
เพราะว่าที่ผ่านมามีอาชีพเป็นเกษตรกรนี่ลำบากมาทั้งชีวิตเหมือนกันนะคะ
ก็ ที่ผ่านมาลำบากคราวนี้ก็จะได้สบายสักทีนะคะ
ปลายชีวิตก็จะใช้เงินแบบมีความสุขนะคะแต่ว่าวางแผนการใช้เงินดีนะคะ
ลุงบอกว่าจะสร้างบ้านหลังใหม่แทนหลังเดิมที่สุดสมเต็มที่อันนี้เห็นด้วยนะคะ
แล้วก็จะพาภรรยาไปออกตระเวนก็คือไปเที่ยวนะคะใช่แบ่งเงินไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับหลาน
จนกระทั่งเรียนจบมหาวิทยาลัยต่อไปนะคะ ยินดีด้วยกับลุงกับป้านะคะ เยี่ยม เลย